อันนี้เห็นใจรอปภคนนี้เลยเขาก็อุตส่าห์อยากได้แท็บเล็ตไปซื้อมาเครื่องหมื่นกว่าบาทค่ะ
ผ่อนเดือนละเจ็ดร้อยคุณผู้ชมคิดดูสิผ่อนไปได้แค่สี่เดือน
แต่โดนคนร้ายมาขโมยมาย่องเอาไปแบบนี้โอ้โหแล้วหลังจากนี้ผ่อนอะไร
ผ่อนสายชาร์จเหรอลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมผู้ก่อเหตุเสื้อส้มคนนี้นี่โอ้มันส้มเหลืองนะนะ
ตอนกลางคืนเนี่ยค่ะคือเขาเข้ามาสะพายเป้แล้วมาก่อเหตุเขาเดินวนเดินวน
เดินวนไปมารอบนึงนะดูลาดเหลาก่อนอันนี้คือที่ศูนย์อาหารที่นนทบุรีค่ะ
เจ้าของเขาวางไว้บนโต๊ะแล้วจู่ผู้ชายเสื้อส้มคนเมื่อกี้เนี่ยหยิบใส่กระเป๋าตัวเอง
เดินออกไปเลยไปขึ้นรถประจำทางหนีไปเลยเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยต้องไปคุยกับเจ้าของแท็บเล็ตเป็นรปภพี่สมชายค่ะ
เป็นรอปภที่ศูนย์อาหารแห่งนี้นั่นแหละพี่สมชายบอกว่าผมนะนะ
อยากได้แท็บเล็ตเอาไว้ดูหนังฟังเพลงไปเล่นโซเชียล ผมอะไม่ได้มีตังค์เยอะอะอะไร
เงินที่ได้ต่อวันของการเป็นรอปภก็ได้ไม่เท่าไหร่แล้วช่วงนี้เห็นมีโปรไง
ผมก็ไปซื้อมาเครื่องหนึ่งอะหมื่นสามนี่เขาเอากล่องมาให้นักข่าวดูน่ะ
คุณผู้ชมผ่อนเดือนละเจ็ดร้อยผ่อนไปได้แค่สี่เดือนเอง
แล้วเหตุการณ์ที่มาเกิดขึ้นผู้ชายคนนั้นจู่นะ
เขามาก่อเหตุบอกอ้าวพี่พี่สมชายแล้วตอนนั้นทำไมพี่ไม่เอาแท็บเล็ตไว้ใกล้ๆตัวล่ะ
ผมออกไปรับรถแล้วผมก็ไปคุยกับลูกค้าที่เขาขับรถมาจอดที่ศูนย์อาหาร
ผมออกไปแป๊บเดียวสิบนาทีพอเข้ามาเฮ้ยแท็บเล็ตเราที่วางตรงนี้หายไปไหนแล้ววะ
ขอดูกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลย
หลักฐานที่เขาเดินมาหยิบแท็บเล็ตของผมแล้วก็ออกไป
ผมไปแจ้งความที่ตำรวจสพรัฐนาธิเบสแล้ว
อยากให้คนร้ายเอามาคืนเพราะว่าหลังจากนี้
ผมยังต้องผ่อนอีกนะคือผ่อนประมาณปีครึ่งใช่ไหม
ผ่อนไปได้สี่เดือนคือยังต้องผ่อนอีกเป็นปีคุณผู้ชม

ออกไปรับรถแล้วทีนี้ก็พอรับรถ สี่เดือนครับผม

ครับเพิ่งผ่อนได้สี่เดือนหายเลย

ซื้อมาไว้ ดูทีวีดูยูทูปดูอะไรพวกนี้

เพราะว่าเรารายได้ก็น้อย เราก็อยากได้ของคืน

หลังจากนี้ที่ต้องผ่อนอีกโอ๊ย

เดือนละเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแต่แท็บเล็ตไม่อยู่แล้วอะค่ะ
ก็อยากให้เอามาคืนรวมถึงนะคะอยากให้ตำรวจที่สพรัฐนาธิเบส

เพราะว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในศูนย์อาหาร

คุณผู้ชมเดี๋ยวรอตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยค่ะ